คุณผู้ชมพักจากทุเรียนไฮโซ
ไปดูกับร้านที่เขาขายทุเรียนในราคาที่แบบว่า

ลูกละสิบบาทก็มี

บาทจริงไม่โกหกหรือแหกตา
นี่ครับบริเวณริมถนนสายเชียงใหม่แม่อ่อน
ตรงข้ามกับร้านเชียงใหม่วิทยาพาณิชย์
บรรดาคนรักทุเรียนต้องมายืนรอเนี่ยเห็นไหม
แต่ก็ยืนเว้นระยะระหว่างกันนะจ๊ะ

ราคาถูกมาก ใช่คุณ

คุณเลือกเอาเลยคุณอยากได้แบบไหนนะ

เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจคนที่ชอบทานทุเรียน

เขาบอกว่าไม่ถึงสิบนาที

อุ้ยหายหมดเลย ต้องรีบบอก อันนี้เขาขายหรือปิดร้านคะ
หายแล้วเห็นไหม วางแป๊บเดียว หายแล้ว เหมือนเททิ้ง หมดแล้ว
ไปถามเจ้าของร้านครับคุณนาธีบัวสุกเล่าว่า
การที่ตัวเขาเองเนี่ยนำทุเรียนมาขายในราคาย่อมเยาว์แบบนี้
ต้องการให้คนที่ชอบทุเรียนได้กินอย่างทั่วถึง
ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือใครก็ตามอยากกินต้องได้กินครับ
เขาบอกแบบนั้นเลยนะอันนี้มีให้เลือกหลายราคานะ
บาทนี่อย่างที่ผมบอกนะแล้วก็ราคาสิบห้าบาทก็มียี่สิบบาท
หรือเล็กเลยห้าบาทคุณเห็นไหมห้าบาทก็มีฮะ
แล้วทุเรียนที่รับมามันมีพันธุ์อะไรบ้างอะ
มีกระดุมพวงมณีนกกระจิบและหมอนทอง
รับรองคุณภาพครับลูก ครับแน่นทุกลูก นี่
เขาว่าอย่างนี้ลูกค้าชอบแบบไหนพันธุ์อะไรมีให้เลือกได้หมด
แล้วบอกเลยนะว่าสาวกทุเรียนเนี่ยได้มาลองกินที่นี่แล้วจะต้องติดอกติดใจแล้ว
เขาบอกว่าหลังจากนี้ทางร้านเนี่ยจะไปขายที่ไหนอีกเดี๋ยวก็ลองตามกันไปดูนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เขาบอกว่าทั้งหมดที่นี่แล้วนะ

แต่เดี๋ยวยังไงซะก็จะไปเอามาใหม่
คือถ้าหมดของหมดก็ต้องไปเอามาอีกอะเนาะไปซะ
อยากทาน คนที่อยู่ที่เชียงใหม่ก็ขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
แวะเวียนกันหน่อยแล้วกันผมว่าของเขาดีเหมือนกันนะ
ในการแบ่งขายเป็นลูกแบบนี้ก็เลือกเอาแล้วกันเนอะ
ถูกต้องตามความพอใจเขาเรียกว่ากินตามฐานะ